ยังจำได้หรือไม่ น้องก้อย อดีตลูกจ้างหญิงไก่ เด็กสาวที่ถูกกล่าวหาลักทรัพย์หญิงไก่ไป สิบ ล้านบาท วันนี้กับชีวิตใหม่หลังพ้นเคราะห์
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา